ทีนี้ไปดูมาตรการในการเตรียมความพร้อมในฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะฮะ
ตามเส้นทางที่ผู้ชุมนุมมีการประกาศว่าจะเคลื่อนขบวนผ่าน
ในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็มีการเตรียมตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้ว
นะฮะก็มีการเพิ่มกำลังในการรักษาความปลอดภัย
มาตรการต่างต่างในการป้องกันธรรมเนียบรัฐบาลคุณผู้ชมนะฮะ
ก็จุดสำคัญสำคัญต่างแล้วครับตามเส้นทางที่ไป
โดยที่ธรรมเนียบเนี่ยนะฮะก็ตามที่นักข่าวเราสังเกตการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
นะฮะก็มีการนำแท่งบารีเออร์ปูนค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็รั้วลวดหนามไปกั้นรอบธรรมเนียบรัฐบาล หนามมากนะฮะ
เขากั้นอยู่สี่ชั้นทีเดียวครับ นะฮะเป็นแท่งเบรีเออร์สูงสักแปดสิบเซนนะฮะ
รั้วรวดหนามก็วางซ้อนอีกชั้นหนึ่งด้านในต่อด้วยแท่งเบรีเออร์อีกชั้นหนึ่งสูงสักเมตรห้าสิบ
แล้วก็มีรั้วรวดหนามอีกชั้นหนึ่งซ้อนไปเป็นสี่ชั้น
นี่ค่อนข้างจะแน่นหนาเหมือนกันนะก็จะป้องกันไม่ให้จะบุกรุกเข้าไปยังธรรมเนียบรัฐบาลได้ นะฮะ
บริเวณตรงถนนพิศนุโลกนะฮะตั้งแต่แยกพนิชยาการเชิงสะพานชมัยมรุเชษไปจนถึงแยกมิสกวันเนี่ย
รวมไปถึงจุดต่างๆโดยรอบนะและอย่างที่คุณศักดิ์สิทธิ์เขารายงานว่าถนนรอบทำเนียบเนี่ยปิดหมดแล้วนะครับ
ค่ะนะฮะบางจุดอย่างถนนทางเข้าบริเวณถนนลูกหลวงสะพานอรไทยเองก็มีนำแผงรั้วเหล็กเนี่ยไปกั้น
แล้วก็มีเอาโซ่เนี่ยไปคล้องค่อนข้างจะแน่นหนาทีเดียวครับ
นะครับนะเจ้าหน้าที่ก็ยืนอยู่ด้านในรวมทั้งปิดถนนราชดำเนินนอกไปจนถึง
ลานพระบรมรูปทรงม้าด้วยนะฮะแยกตามถนนต่างก็มีการใช้แท่งเบรีเออร์เนี่ยครับ
ทั้งเป็นแท่งคอนกรีตทั้งเป็นแท่งที่เป็นพลาสติกสีส้มเนี่ยกั้นเอาไว้บางจุดก็สามชั้น
นะฮะบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ที่รายงานไปสักครู่ก็มีการเอามาปิดเอาไว้
เป็นที่เรียบร้อยนะก็เป็นไปตามกฎหมายการชุมนุมที่ต้องอยู่ห่างธรรมเนียบเนี่ย
รัศมีห้าสิบเมตรแล้วก็อยู่ห่างจากเขตพระราชฐานหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เขาเรียกรั้วลวดหนามหีบเพลง
คือถ้าเป็นรั้วรวดหนามทั่วไปตามที่เราขึงตามบ้านเรือนมันก็จะไม่เป็นขดหลายชั้น

อย่างนี้ก็จะใช้ในลักษณะของการปกป้องพื้นที่ต่างค่ายทหารอะไรพวกนี้นะฮะ ใช่ครับ
ใช้แบบนี้ก็เรียกว่ารั้วรวดหนามหีบเพลงนะฮะ

แล้วสูงด้วยเนี่ยมันวางทับกันก็สูงท่วมศีรษะเลย
ส่วนที่ท้องสนามหลวงเองเนี่ยนะฮะล่าสุดเองก็มีการปิดการจราจรแหละครับนะฮะ
โดยนำรถประจำทางรถเมย์นะฮะหลายคันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
นำรถเมย์เนี่ยไปจอดปิดกั้นเส้นทางการจราจรเอาไว้นะฮะ
ที่บริเวณถนนหน้าพระธาตุถนนหน้าพระรานถนนสนามชัย
ถนนราชดำเนินฝั่งบริเวณหน้าสารดีกา
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเวทีการประสัยก็มีแผงรั้วเหล็ก

นะฮะแล้วก็เติมกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนเข้าไปอีก

อันนี้เป็นบริเวณที่เอารถเมย์ไปกั้น

ครับ ท่านผู้ชมครับ